มีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่งที่เขาค้อเพชรบูรณ์นะครับ

เขาถูกคนร้ายเนี่ยมาดักยิงแล้วก็ลากขึ้นรถกระบะไปเลย

นี่กำลังตรวจสอบกันอยู่นะครับว่าพาไปไหนอย่างไรนะครับ

โพสต์ตามหารถกระบะอีซูซูป้ายดำ บอกเช็คแล้ว เป็นป้ายแบบป้ายสวม
กระบะอีซูซูดำป้ายทะเบียนเช็คแล้วเป็นป้ายสวม
ก่อเหตุยิงชายบาดเจ็บ ที่ขา หนึ่งคน
เดี๋ยวขอดูโพสต์เมื่อสักครู่หน่อย บอกก่อเหตุยิงชายบาดเจ็บที่ขาหนึ่งคน
แล้วเอาขึ้นรถไปหนึ่งคน ระหว่างหลบหนีไปทางพิศนุโลก
ใกล้กับโรงเตรียมเขาเคาะ แล้วโพสต์ภาพรถกระบะเอาไว้ด้วยนะฮะ ค่ะ
รถกระบะที่โพสต์เอาไว้นะฮะนี่คันนี้นะครับ
บอกด่านตรวจจุดตรวจนี่บอกพิกัดเอาไว้ สิบนาฬิกาสี่สิบสามนาที
วันที่สาม เดือนสี่ใช่ไหมนี่ เอาวันนี่นะฮะ
นี่ไงสิบโมงสี่สิบสามนาที วันนี้เองเลยนะเนี่ย
วันที่สี่มีนาใช่ไหมคะ เอ้ยขออภัยสามเมษา อ๋อ อ่า สามเมษานี่ฮะ
แต่ทีนี้เนี่ยคนโพสต์เนี่ยบอกว่า ป้ายที่ใช้อะ
มันเป็นป้ายทะเบียนของกระบะโตโยต้าวีโก้ นะ

แต่พอเข้าไปตรวจสอบแล้วนะครับแต่รถที่ขับมาเป็นอีซูซุนะครับ
เพราะฉะนั้น หมายเลขทะเบียนบอยไม้หอหีบเจ็ดห้าเจ็ดเพชรบูรณ์เนี่ย
ตรงนี้เนี่ยใครเห็นป้ายของท่านนะครับ
หรือว่าใครเห็นรถแบบนี้คาดว่าจะเป็นของท่านยังไงเนี่ย
ติดต่อสพเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์หน่อย ร่องรอยต้องสงสัยนะครับ
ของรถคันนี้นะครับซุ้มล้อหลังซ้ายมีร่องรอยนี่เฉียวชนแล้วมัน
ฉีกขาดแบบนี้อยู่นะครับเป็นกระบะสี่ประตูนะฮะ
อีซูซูดีแม็กซ์สีดำแต่กรอบทะเบียนเนี่ย
หมายเลขบอยไม้หอหีบเจ็ดห้าเจ็ดเพชรบูรณ์เนี่ยไปตรวจสอบแล้ว
กระบะคันนี้ไปยิงเขา
แล้วก็ลากคนเจ็บขึ้นรถไปด้วยแล้วขับหนีหายไปไหนเลยไม่รู้เนี่ย
ค่ะ ญาติเขาตามหาอยู่เนี่ยมันจริงไม่จริงอย่างไร
เราถามไปยังสพเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับตำรวจยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนสายพิศนุโลกลมศักดิ์ในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดตำบลเข็กน้อยอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์
นี่เป็นคลิปตอนเกิดเหตุนะฮะนี่ฮะมีคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้คนที่ถูกยิงบาดเจ็บแล้วถูกลากขึ้นรถกระบะ
อีซูซูสีดำไปด้วยเนี่ยชื่อนายเจริญกิจแซ่หล่อ อายุสามสิบแปดปี นู่นเห็นไหมฮะ
ก่อเหตุกับคนเจ็บ นี่แล้วตอนขับไปเลยนะ มีคนร้ายมาทั้งหมดเนี่ยสี่คนนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ยิงเขาบาดเจ็บที่ขาซ้าย แล้วก็จับตัวนายเจริญกิจขึ้นรถกระบะไปด้วย
นี่คือคนเจ็บนะครับนายเจริญกิจแซ่หล่ออายุสามสิบแปดปีเผื่อใครพบเห็น
คันนี้นะครับ มีนางไหมเสียแซ่ว่าง ภรรยาของนายเจริญกิจ

ลูกที่เป็นเด็กรวมห้าคน ตอนนั้นยืนรอให้การกับตำรวจ
ด้วยความอกสั่น ขวัญแขวนตกใจกลัวนะครับ
นางหมีเสียภรรยาของคนเจ็บที่ถูกจับตัวไปด้วยนะครับบอกว่า
ถูกกลุ่มคนร้ายขับรถกระบะมาปาดหน้า แล้วตอนนั้นพอคนร้ายเห็นว่าสามีของเธอเดินลงไปจากรถ
ก็ใช้ปืนยิงใส่ก่อนเลยหนึ่งนัดกระสุนเข้าขาซ้ายจนบาดเจ็บ
แล้วขับหลบหนีไปเลย เส้นทางที่ไปเนี่ยไปทางแคมป์สน
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ คนร้ายนี่ทำโทรศัพท์มือถือตกไว้เครื่องหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับ
ยังไม่รู้ของใครนะฮะ คาดว่าอาจจะเป็นของกลุ่มคนร้าย
อยู่นะครับนี่เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุ เราได้ภาพนิ่งรถ
คันก่อเหตุและรถของนายเจริญกิจนะครับจะเห็นว่ารถกระบะ
ทั้งสองคัน มีร่องรอยเฉียวชน นะโดยรถของคนร้ายเนี่ยซุ้มล้อด้าน
หลังด้านซ้าย มีลักษณะคล้ายกับฉีกขาด ส่วนรถของนายเจริญกิจ
กันชนรถด้านหน้าฝั่งขวา ฝั่งคนขับ ซุ้มล้อฝั่งคนขับมี
ร่องรอยเฉียวชน จนกันชนหน้าหลุดออกมานี่เห็นไหมฮะ รถ
ของคนเจ็บที่ถูกจับตัวไปกันชนด้านหน้าขวามือ หลุดภาพ ค่ะ
ทางซ้ายนะ ส่วนรถของคนร้าย คือมันอ้าออกมาเห็นได้ชัดเลยอะ
ท้ายฝั่งซ้ายมือ บุบบี้อย่างนี้เลย เหมือนฉีกขาด ไป ก็หลุดเหมือนกันเออ ใช่
เฉียวชนกันมาก่อนหรือเปล่า นี่นะฮะ ฝั่งทางจังหวัดพิษณุโลก ค่ะ
นะครับตำรวจสพนครไทย หลังได้รับแจ้งเหตุแล้วก็ประสานมา
ยังมาจากทางสพเขาค้อจังหวัดเพชรชบูรณ์ ว่ากลุ่มคนร้าย
ขับรถมุ่งหน้าหนีมาทางพิศนุโลกอาจจะไปทางเส้นทางบ้าน
แยงซึ่งจะไปทางอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยได้ ตำรวจก็จ้าง
จุดตรวจจุดสกัดนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายๆใช่ไหมฮะ แล้ว
ก็ตำรวจตั้ง ตั้งด่านสกัดเนี่ยตั้งแต่ สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา
สพบ้านแยงกับสพแก่งโสภาจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
แต่ก็ยังไม่เจอวี่แววของรถคนร้ายนะฮะ แต่เราได้ภาพจาก ค่ะ

ขอดูมุมมุมเมื่อสักครู่หน่อยที่ชัดตอนจังหวะกลับรถเลี้ยวรถมี
ใครอยู่หลังกระบะไหม เดี๋ยวค่อยดูนะฮะ แต่ฟิล์มก็
มืดเหลือเกิน หลังกระบะก็ไม่มีใครนะ ไม่มีอะไรปิดด้วยแต่
ฟิล์มนี่ทึบมืดเลยนะครับ ตอนนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่รู้เหตุ
จูงใจในการก่อเหตุนะครับแต่คนร้ายมีปืนแน่แน่ไม่ต่ำกว่าสอง
พิศนุโลกนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่พิชบูรณ์ตอนนี้กำลังเร่ง
ติดตามตัวกันอยู่นะฮะ ขณะเดียวกันนะครับทุกผู้ชมครับ
เราไปที่บ้านของคนเจ็บนะครับ ได้เจอกับญาติของนายเจริญ
กิจคนเจ็บนะฮะ ซึ่ง วันนั้นเขาก็นั่งรถไปด้วยกัน
เขาบอกว่ารถของผู้ก่อเหตุเนี่ย ขับตามหลังมา
แล้วมาชนท้ายรถของพวกเขา จากนั้นก็จอดรถลงไปเคลียร์กัน
ตอนแรกหนึ่งในคนร้ายยังยกมือไหว้ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เลย ค่ะ
ก็เลยคิดว่าจะจบแค่ตรงนั้น อยู่คนร้ายเอาปืนออกมา
แล้วก็จ่อไปที่นายเจริญกิจ พอเขามองหน้าคนร้ายเนี่ย
คนร้ายยังยกปืนขึ้นมาจ่อถามบอกมองอะไร
แล้วก็ยิงขานายเจริญกิจไปทันทีก่อนเลยนะฮะนัดหนึ่ง
แล้วก็รุมจับตัวนายเจริญกิจเนี่ยขึ้นรถไป
ครับ ต้องการอะไรเขาก็ไม่พูด ครับ โอ้โหแล้วทางน้องน้องคนเจ็บนี่เขาพูดอะไรบ้างไหมครับ ไม่ได้พูดเลย เขามาถึงแล้วเขาตีทันทีเลย อ๋อตี
นี่ฮะคือแต่ว่าคนที่มากับนาย
เจริญกิจเขาถูกชนท้ายอะ แต่ร่องรอยเนี่ย ค่ะ
เห็นไหม เออก็เลยไม่รู้ว่าใครชนใคร มันอยู่ด้านหน้าเนอะ
ทางซ้ายเนี่ยรถคนก่อเหตุและทางขวาคือรถคนที่ถูกยิงถูกไหมคะ
ใช่ นี่ไง ซึ่งเดี๋ยวเราขอดูภาพที่ว่าเราได้มาล่าสุดที่ที่รถกระบะสีดำยูเทิร์น
ที่ว่าอ่าที่ว่า ขอดูสภาพรถหน่อย ที่ชัดชัด คือถ้าเกิดรถถูก
รถนายเจริญกิจคันสีขาวถูกชนท้ายเนี่ยอันนี้มันจะต้องมีร่องรอย ด้านหน้าใช่ไหมคะ
ต้องดูตอนด้านหน้าตอนกำลังโค้งมาใช่ไหม ว่ามีร่องรอยการชนอะไรไหม ซูมได้ไหม
อ่า ขอดูตอนที่ยูเทิร์นตอนที่มาด้านหน้าหน่อย ขอเห็นด้านหน้ากันชน แบบชัด
อันนี้นี่ ค่อยค่อยนี่มันดูไม่มีอะไรเหมือนกันนะพี่อุ๋ย แต่ทีนี้
นี่เป็นสิ่งที่คนที่มากับนายเจริญกิจเขาบอกกับเรานะ เราก็เลยไม่รู้ว่าข้อมูลที่เขาบอกกับตำรวจเนี่ย ค่ะ
จะเหมือนกับที่บอกกับทีมข่าวของเราหรือเปล่าแต่เขาบอกเขาถูกชนท้าย
จอดรถลงมาเคลียร์กัน พอลงไปเคลียร์เนี่ยฝ่ายกระบะสีดำเหมือนกับจะยกมือขอโทษด้วยซ้ำ
อยู่ดีชักปืนขึ้นมายิงแล้วก็จับตัวนายเจริญกิจขึ้นรถไปเลย
แต่ถ้าดูจากสภาพรถอะเหมือนคันสีขาวชนท้ายสีดำเนอะ
หรือไม่ก็คันสีดำถอยมาชนหน้าคันขาวอะไม่รู้แหละ ก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
อ่าแต่ตำรวจกำลังตามตัวอยู่นะฮะยังไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไง
ชะตากรรมเป็นยังไงนะครับ อืม